มีคลิปเหตุการณ์อยู่คลิปหนึ่งนะครับที่เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ วี พลัส เขาเอามาเผยแพร่
บอกว่าเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะภาพของผู้ชายคนหนึ่ง ถือแกลลอนน้ำมันสาดไปทั่วบ้านหลังหนึ่ง
ขู่ว่าจะผงจะเผาสุดท้ายก็บอกว่าเนี่ยเป็นดาราตลกคนหนึ่ง
ซึ่งเขาก็เคยมีปัญหาเรื่องธุรกิจเปิดร้านอาหารร้านกาแฟอะไรก็แล้วแต่ล่ะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาไปอยู่ที่จังหวัดระยอง ไปดูคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ ค่ะ
นี้ใช่ป่ะอุ้ย ที่ด่าว่าไงนะ นี่แหละตอนนี้แหละ เขายืนอยู่ใกล้เขาเขาไม่ได้ เนี่ยครับทางเพจบอกว่าเป็นตลกชื่อเสียงก็พอดังหน่อยมีละครทีวีเล่น มาทายกันว่าใครอ่
สุดท้ายแล้วเขาก็เปิดเผยกันแล้วนะครับว่านี่คือจักรบุ๋มเชิญยิ้ม
เชื่อว่าท่านเห็นหน้าท่านก็รู้จักแหละนะครับเขาก็มีงานอยู่พอสมควรแหละ
ในช่วงรุ่งเขาก็ชื่อเสียงพอสมควรแต่หลังเนี่ยไปเปิดร้านกาแฟร้านอาหารอะไรก็เจ๊งเจ๊งก็เยอะ
ย้ายไปหลายที่แล้วก็ล่าสุดไปอยู่ที่จังหวัดระยอง
ในเพจยังบอกว่า ตลกคนนี้ทำร้ายผู้หญิงหลอกเอารถไปจำนำข่มขู่ทำลายข้าวของจะเผาร้านเขานะ
แล้วก็มีอีกหนึ่งโพสต์คราวนี้เต็มไปด้วยภาพร่างกายของใครคนหนึ่งที่มีรอยเขียวช้ำ
แล้วก็สภาพบ้านพังเละเทะข้าวของเสียหายกระจัดกระจาย
ซึ่งเพจนี้บอกว่าเป็นตลกคนนี้นะครับคนเดียวกับในคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับใช้อารมณ์เหนือเหตุผล
มีเรื่องทะเลาะกันหึงหวงกันหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่สมควรไหมที่จะไปทำร้ายกันขนาดนี้นี่ฮะ
แล้วก็บอกว่าไปอยู่กับเขาที่ระยองทำจนเขาหมดตัวเอาบ้านเอารถไปเข้าธนาคารให้ทำร้านแล้วก็ซ้อมเขามาตลอด
ลูกชายเขาพยายามขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่เป็นผลทุกวันนี้ตลกคนนี้หอบข้าวของไปทำร้านใหม่โดยทิ้งหนี้สินให้ผู้หญิง
ทั้งรถทั้งที่ดินเอาไปจำนองมาไลฟ์ด่าว่าได้รับผลกระทบจากโควิดแต่พังร้านแถมเอารถไปจำนำตั้งแต่ก่อนมีโควิด
นี่ฮะ โอ้โห คือเขาก็เลยเปิดเผยกันแล้วล่ะว่าคือจักร บุ๋มเชิญยิ้ม ชื่อจริงคือนรเศรษฐ์ชงทรงกรด วัยสี่สิบเอ็ดปีซึ่งเจ้าตัว หลังจากปรากฏคลิปนี้แล้วก็เรื่องราวแบบนี้นะครับ ได้ยอมรับใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวบอกว่าเป็นคนในภาพจริง อืม ค่ะ
แต่ระบุในโพสต์บอกว่าเมื่อพยานและหลักฐานของจริงปรากฏ จะสนุกกว่านี้ คอมเมนต์ได้ด่าได้ไม่โกรธแต่อย่าฟังความข้างเดียว แล้วก็ยังโพสต์ ชี้แจงนะบอกว่าเป็นการชี้แจงครั้งสุดท้าย ขอบอกว่าตัวเองเคยพูดไปแล้วในไลฟ์ว่าทุบและทำลายข้าวของจริงแต่มีกระแสว่าตัวเองทำร้ายผู้หญิงอยากให้ทุกคนเห็นเหตุการณ์
ภาพในคลิปเนี่ยลักษณะแบบนั้นเนี่ยอันนั้นน่ะจริง ค่ะ ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่
ไปเลยนะคะไปที่ระยองไปสัมภาษณ์คุณจักรบุ๋มเนี่ยเจ้าตัวก็เปิดใจ
ว่าที่ผ่านมาไม่เคยออกมาตอบโต้อะไรอยู่กินกันกับอดีตภรรยามาสามปี
สร้างบ้านร้านอาหารรีสอร์ททำมาด้วยกัน
แต่ประสบปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็มีปัญหาเรื้อรังเรื่องของความหึงหวง
ตัวฝ่ายจักรบุ๋มบอกว่าตัวเองถูกด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายนะคะ
แล้วก็ให้ไล่พนักงานออกอย่างไม่มีเหตุผล ก็เลยโกรธระบายอารมณ์ด้วยการทำลายข้าวของ
ส่วนการราดน้ำมันที่เห็นในคลิปไม่ได้ตั้งใจจะเผา
เป็นน้ำมันดีเซลผสมไว้ใส่ในเครื่องพ่นยุง
เขาอ้างแบบนี้ว่าแค่ราดน้ำมันเอาไว้เฉยไม่ได้จะเผาหรอก
ส่วนการทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงยืนยันเลยว่าวันที่เกิดเหตุ
อดีตภรรยาไม่ได้อยู่บ้านจะไปทำร้ายร่างกายได้ยังไง แต่วันที่มันเกิดเหตุนะครับวันที่เห็นว่าผมทุบทำลายข้าวของหรือเอาน้ำมันไปราดเนี่ย คือมันถึงที่สุดแล้ว มันถึงที่สุดในการที่ผมจะทนแล้ว เพราะว่ามันเกินมันเกินความรู้สึกที่มากล่าวหาว่าผมกับเด็กเสิร์ฟของร้านเนี่ยมีอะไรกัน มายัดเยียดความผิดให้กับผมนะครับแล้วก็บังคับให้ผมเนี่ย ไล่พนักงานออกโดยที่ไม่มีเหตุผลในเมื่อเห็น
เราต้องคุยให้ทั้งสองฝั่งนะคะ เราไปคุยกับทางอดีตภรรยามาให้ด้วยนะคะ ครับ
คุณระดาค่ะ คุณระดาบอกว่า กู้เงินมาสร้างโฮมสเตย์
ตัวเองก็รับผิดชอบคนเดียวสร้างเสร็จเปิดกิจการ
ธุรกิจอื่นก็เลิกทำทำโฮมสเตย์อย่างเดียวเลย

เลาะกันมาตลอดแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายมาเรื่อย
หลายครั้งค่ะสาเหตุที่ทะเลาะก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องของความหึงหวง
ถามทุกครั้งก็กลายเป็นว่าโดนชวนทะเลาะทุกครั้ง
ล่าสุดยี่สิบหกมีนาคม ต้องแจ้งความ
เพราะถึงขั้นเอาน้ำมันมาราดที่บ้านขู่จะเผาบ้าน
ยอมไม่ได้เพราะนี่คือสิ่งที่สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรง สามวันเต็มๆที่เขาด่าด่าด่า ด่าเรื่องอะไรคะ